มาดูความคืบหน้าคดีพบศพชายชาวต่างชาติถูกหั่นแยกชิ้นแล้วก็ใส่ไว้ในตู้แช่แข็งขนาดใหญ่
เจออยู่ในอาคารพาณิชย์สุขุมวิทห้าสิบหกเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยทางสถาบันนิติเวชเขาบอกว่าคือศพถูกแช่แข็งเป็นเวลาค่อนข้างนานพอสมควร
จะตรวจสอบหารายละเอียดยอมรับว่ายากโดยเฉพาะช่วงเวลาในการเสียชีวิตเนี่ยยากมากนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าชายที่เสียชีวิตเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับหรือเปล่า
ที่เป็นผู้ต้องหาในการปลอมแปลงพาสปอร์ต
แต่ว่ามันมีประเด็นตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่ากลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เคยนำศพศพหนึ่งไปเผาที่วัดแถวแถวห้วยขวาง
แล้วก็เขาอ้างว่าศพที่นำไปเผาเนี่ยเป็นเพื่อน เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ค่ะ
พลตำรวจตรีสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าได้มีการส่งทีมสืบสวนนะคะเข้าไปตรวจสอบที่วัดกุณฑีรุทธารามย่านห้วยขวาง
ได้นำศพศพหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นเพื่อนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งไปเผาที่วัดนี้ค่ะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ก็เลยมีการส่งตำรวจชุดสืบสวนไปตรวจสอบว่าศพนี้ใช่ศพเดียวกันกับที่พบในตู้แช่แข็งหรือเปล่า
ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานยอมรับนะคะ
ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าผู้ตายเป็นกลุ่มเดียวกัน
กับกลุ่มผู้ต้องหาปลอมพาสปอร์ตหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์
ลักษณ์บุคคลให้ได้ว่าผู้ตายเป็นใคร
ซึ่งสถานที่ฆาตกรรมก็ยังไม่ชัดเจนเช่นกันค่ะ
แม้จะให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นคนฆ่า
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจมีหลักฐานที่เอาผิดได้
ลองฟังเสียงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ นะครับ
ตอนนี้เราเปิดเกมมาด้วยเรื่องของ

มีประกอบความผิดจากการสืบสวน
ก็คือเรื่องของหนังสือเดินทางปลอมถูกไหม
อันนั้นคือเริ่มต้น แล้วเรามาเจอศพ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่เราจะต้องเดินขยายต่อไป
จนจะไปจบลงตรงไหนเนี่ย ว่าตามพยานหลักฐาน
มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเป็นเรื่องในแก๊งเขา
หรือไม่เกี่ยวเลยก็ได้ หรือเป็นใครก็ไม่รู้

ด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็บอกแบบนี้นะคะว่าได้มอบแนวทางการทำงาน
ให้กับตำรวจที่เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยแล้ว
ให้หาสาเหตุการตายที่เกิดขึ้นว่าสาเหตุเกิดจากอะไร

ส่วนการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักร
และสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกา
เกี่ยวกับประวัติของแก๊งปลอมหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต

เคยมีประวัติก่อเหตุหลายคดีเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งไม่พบประวัติอาทยากรรมนะคะ
ซึ่งศพนิรนามศพนี้เนี่ยก็ถูกส่งไปที่สถาบันนิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี

ซึ่งก็มีการเข้าสู่กระบวนการเอ็กซาเรย์สามมิติ
เพื่อตรวจสอบแล้วก็มีการผ่าพิสูจน์เสมือนจริงเลย
เบื้องต้นผลการเอ็กซาเรย์แบบสามมิติ
พบว่าชิ้นส่วนมนุษย์เป็นชายชาวต่างชาติ
สูงวัย แถบทวีปยุโรป

ขณะที่ผู้ตายสวมใส่เสื้อผ้าครบทุกชิ้น
ซึ่งศพที่ถูกแช่แข็งถูกหั่นออกเป็นหลายส่วน
ไม่พบบาดแผลจากการทำร้ายหรือร่องรอยกระสุน
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วหลายปีด้วยค่ะ